ขณะที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับระยอง เอฟ ซี ก็เป็นทีมแรกที่ต้องตกชั้นลงไปเล่นในไทยลีกสองฤดูกาลหน้านะครับ
ทำให้ระยองยังอยู่อันดับสุดท้ายนะครับมีเพียงสิบเอ็ดคะแนน
ว่าจะเหลืออีกสี่เกมก็ไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดแล้วนะครับ
ขณะที่ข่าวดีของแฟนกีฬาของบางสโมสรนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้มีแผนอนุมัติเบื้องต้นในการขยายโควต้า
แฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทีมจากไทยลีกหนึ่งได้รับการไฟเขียว สิบเอ็ด ทีมนะครับ
ประกอบไปด้วยราชบุรีมิตรผลสิงห์เชียงรายบุรีรำ
การท่าเรือ เอฟ ซี ระยอง เอฟ ซี พี ที ประจวบและสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ
แล้วก็ยังมีสโมสรในไทยลีกสองอีกหกทีมแล้วก็ไทยลีกสามอีกสองทีม
ส่วนสโมสรอื่นที่ยังไม่มีชื่อนะครับก็รอการประเมินอีกครั้งหนึ่งครับ